เราให้ดูความน่ารักของครอบครัวนี้ก่อนละกัน
เขายอมทำทุกอย่างเลยให้ลูกได้เสมอ

พ่อเขาก็จัดให้แบบไม่เขินอาย

เขาเป็นลูกครึ่งเชื้อสายเขาเนี่ยก็ออสเตรเลียนะจ๊ะ
หลักฐานเนี่ยก็นี่ก็โชว์อยู่บนใบหน้าเลย

ว่าของชอบของมักเนี่ย
มันก็คือหมอลำคุณผู้ชมค่ะ

หมอลำมาเลยจ้าคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปล่าสุดเลยนะคะ
เขาเล่นน้ำคลายร้อนกันที่สระว่ายน้ำ

เปิดเพลงหมอลำเสิร์งไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ทางด้านคุณลีเดียโอ้ก็ไม่พลาดจ้ะ

ไปลำซิ่งไปเสิร์งกับคุณพ่อแมททิวกันเลยจ้า
แหมบอกเลยว่าสเต็ปคุณพ่อเนี่ยไม่ธรรมดา
ช่วงแบบว่ายักษ์ไหล่เนี่ยบอกเลยว่ามันถูกใจ

เปิดน้ำใส่หน้าให้น้องแน่
เพลงคุณพ่อคุณพ่อชอบถูกใจ

น่ารักดีค่ะ น่ารักดีนะคะ